วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยคดีที่โหดเยี่ยมหน่อยนะฮะ
เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งอายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
ถูกคนร้ายแทงจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
ถูกแทงเข้าไปที่บริเวณลำคอเมื่อคืนนี้นะครับตอนเกิดเหตุ
เป็นแผลยาวประมาณสิบเซนติเมตรนะตอนที่เจ้าหน้าที่
ไปถึงพยายามช่วยกันเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะฮะสุดท้ายแล้วช่วยไม่ได้นะครับ
เนื่องจากบาดแผลที่ถูกแทงถูกเส้นเลือดใหญ่นะฮะเสียเลือดมากนะครับ
อ่าพื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่แถวแถวริมถนนบุญสิริย่านคลองหลอด นะฮะ ค่ะ
คือแถวนี้ถ้าคนที่ผ่านไปผ่านมา หรือว่าคนที่อยู่ในระแวกเนี่ย ก็จะ พอจะทราบกันอยู่ว่าช่วงกลางคืนเนี่ย จะมีผู้หญิงมายืนแถวนี้
แล้วก็จะมีคนมาซื้อบริการอะไรพวกนี้นะครับแต่รายละเอียดที่แท้จริงเนี่ยเดี๋ยวรอฟังตำรวจอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ถ้าดูจากคำกล่าวอ้างของคนก่อเหตุซึ่งจับได้นะฮะผู้ก่อเหตุหลังจากหลบหนีไปแต่ว่าถูกจับได้ในที่สุดนะครับ
ชื่อว่าในฮอมจินายะอายุห้าสิบเก้าปี เป็นชาวจังหวัดแพร่ แต่ตอนนี้อยู่ที่กรุงเทพมาเป็นรปภอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในซอยสุขุมวิทสามสิบเก้า
เจ้าหน้าที่ไปติดตามจับกลุ่มตัวได้แถวแถวบริเวณซอยต้นโพห่างจากจุดเกิดเหตุสามร้อยเมตร
นะฮะเพราะว่ามีคนเห็นค่ะว่าเออเนี่ยคนนี้ลักษณะแบบนี้เป็นคนก่อเหตุแทงเขาแล้วหนีไป
จับได้พร้อมกับมีดพกยาวสิบนิ้วยังเปื้อนเลือดอยู่เลยนะฮะมีดเนี่ยนะฮะ
แล้วก็นำตัวมาสอบสวนดำเนินคดี
นี่ครับสนสำราญราชก็สอบปากคำ

บอกว่าสาเหตุที่ทำลงไปเพราะว่าโกรธแค้นผู้ตาย
เนื่องจากเมื่อหกเดือนก่อน
เขาก็เก็บเงินมาเพื่อมาเที่ยว
ก็คือมาซื้อบริการผู้หญิงแถวคลองหลอด
ก็เจอผู้ตายเสนอขายบริการอยู่
ก็ซื้อบริการกันไปหนึ่งครั้งด้วยเงินหนึ่งพันบาท
อันนี้ผู้ก่อเหตุกล่าวอ้างนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ตายเธอไม่มีสิทธิ์จะมาชี้แจงอะไรนะ
ต่อมาก็นัดผู้ตายมาเจอกันอีกสองสามครั้ง

จนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานายฮอมอ้างว่า
ก็มาหาผู้ตายอีกนะเพื่อที่จะมาซื้อบริการ
แต่ผู้ตายก็ไม่ยอมแล้วก็บอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
เดี๋ยวเลิกขายบริการแล้วจะมาอยู่กินด้วยแบบสามีภรรยา
แต่ต้องซื้อทองให้หนึ่งบาทเป็นค่าสินสอด
ฮอบอกว่าตัวเองก็ทำงานรอปภเงินเดือนก็น้อย
ก็ต่อรองเหลือสองสลึงได้ไหม
ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท
ผู้ตายก็โอเคก็เก็บเงินเอาไปซื้อทองมาให้
ผู้ตายก็ยังไม่ยอมอีกก็เลยคิดว่าถูกหลอกแน่
แล้วที่ผ่านมาก็เคยถูกผู้หญิงหลอกมาแล้วหลายครั้ง
แต่คราวนี้ลองดูครั้งสุดท้าย ว่าจะจริงไม่จริงจะหลอกไม่หลอก
เพราะผู้ตายบอกว่าสองสลึงไม่พอขออีกสามพันบาท
ฮอมอ้างว่า ก็เอาเงินสามพันบาทมาให้ ลองเสี่ยงเอาเงินไปให้
แล้วก็มานัดเจอกันที่จุดที่เคยนัดหมายกันแถวโรงแรมแถวคลองหลอด
พอผู้ตายได้สามพันบาทไปแล้ว ผู้ต้องหาอ้างว่าเดินหนีฮะ
เขาก็เลยตามไปนะครับแล้วก็คับแค้นใจด้วยที่เคยถูกผู้หญิงหลอกแบบนี้มาสามคนแล้ว
ก็เลยแทงนะแล้วก็หลบหนีไปแต่สุดท้ายก็ถูกจับจนได้
ถ้าพี่ซื้อสร้อยสองสลึงแล้ว ให้ซื้อให้น้องแล้ว น้องจะไม่ประพฤติตัวอย่างนี้ น้องจะไม่มาขายตัวอย่างนี้อีก น้องจะไปอยู่กับ
เลยน้องจะไม่มานี่อีก พอไปอยู่กับผมคืนเดียวเขาหนีผมมาเลย สองสลึง สร้อยสองสลึงเป็นตัวเงินก็หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเดือนที่แล้วเดี๋ยวเมื่อกี้อีกสามพันก็เป็น ฮะมีเมียมาสามคนแต่เลิกกับเมียไปแล้ว แล้วเราไม่มีครอบครัวเหรอ
ตอนนี้โสด ยังอยู่คนเดียวอยู่ครับ ก็เดินอย่างนี้แหละ
คนก่อเหตุก็อ้างว่าเนี่ยต้องสูญเงินไปรวมถึงทองคำสองสลึงรวมๆแล้วก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน

วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ย่านคลองหลอดนะคะบริเวณถนนบุญสิริ ยังมีคราบเลือดอยู่เลยคุณผู้ชม
บนทางเท้าอะนะหลายจุดนะคะตรงนี้มีพ่อค้าแม่ค้าไปขายของมือสอง
ขายวัตถุโบราณทีมข่าวก็เลยไปคุยกับเพื่อนของผู้ตาย
เพื่อนผู้ตายเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ตัวคนก่อเหตุเนี่ยค่ะขับรถแท็กซี่มาจอด
คือเหมือนกับกลางคืนเนี่ยเขารับจ้างขับแท็กซี่
แต่เขาก็ทำหน้าที่เป็นรอปภให้กับอพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งในซอยสุขุมวิทสามสิบเก้าด้วย ครับ
ผู้ตายก็ยืนอยู่แถวนั้นนะคะทั้งสองคนเขามีปากเสียงทะเลาะกัน
ฝ่ายหญิงวิ่งหนีฝ่ายชายวิ่งตามแล้วก็เอามีดจ้วงแทงไปที่คอของฝ่ายหญิง
คนที่อยู่แถวนั้นเขาเห็นเหตุการณ์นะคะเขาก็วิ่งไปช่วยนะคะ
คนแทงก็วิ่งหนีคนถูกแทงก็วิ่งหนีต่างคนต่างวิ่ง
ตามตัวเนี่ยฝ่ายหญิงเนี่ยเลือดอาบเลยค่ะไปหยุดอยู่บนทางเท้า
ห่างจากที่เกิดเหตุไปร้อยเมตรคนแถวนั้นก็ไปช่วยปฐมพยาบาลในเบื้องต้นนี่ค่ะ
แต่สุดท้ายฝ่ายหญิงที่โดนแทงโดนปาดคอเนี่ยนะคะเขาทนความเจ็บปวดไม่ไหวแล้วก็เสียชีวิต
เพราะว่าแผลที่คอเนี่ยยาวเลยนะคุณผู้ชมยาวประมาณสักสิบเซนติเมตรได้
เพื่อนผู้ตายคนนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุนะคะคนแถวนั้นได้ยินว่าฝ่ายชายคนที่ก่อเหตุนะนะ
มาตามหาฝ่ายหญิงแล้วก็ถามถามว่าเห็นไหมเห็นผู้หญิงคนนี้ไหม
เขาเอาเงินเอาทองผมไปเยอะเลยนี่พยายามไปถามคนแถวนั้นน่ะนะ
พอฝ่ายหญิงเจอหน้าฝ่ายชายปุ๊บฝ่ายหญิงพูดใส่ฝ่ายชายไปว่า
ไม่ใช่ผัวกูมึงเป็นแค่แขกนี่คือพฤติกรรมของฝ่ายชายเนี่ยค่ะ
เพื่อนของผู้ตายเขาบอกว่าก็เหมือนกับเป็นนักเที่ยวก่อนหน้านี้ก็เคยไปติดพันธุ์หญิงขายบริการมาแล้วคนนึง
แล้วก็มาติดพันธุ์ผู้ตายนี่แหละพยายามไปหาหลายครั้งพยายามจะพาไปนอนด้วย
แต่ผู้ตายเขาไม่ยอมเขาไม่เล่นด้วยเขาคอยหลบคอยแอบอยู่ตลอดแต่ฝ่ายชายก็ยังมาตามตลอดนะคะ
ได้ยินเขาพูดว่ามึงไม่ใช่ผัวกูมึงเป็นแค่แขก อย่างนี้
แล้วก็ไปแล้วก็ไปถามอยู่ดูข้างในที่ผู้หญิงคนนี้เคยเคยนั่งอยู่ก็มีว่าผู้ชายคนที่มาฆ่าผู้หญิงเนี่ย
เป็น มีมีผู้ชายคนนี้ไปติดพันธุ์ผู้หญิงอีกคนนึง มาก่อนแล้วก็ก็เลยมาติดพันกับผู้หญิงคนนี้
เขาเป็นนักเที่ยวผู้ชายคนนี้เป็นนักเที่ยวเที่ยวทุกแทบทุกคนแหละหลายคนแล้ว
แล้วก็ติดพันผู้หญิงคนอื่นมาก่อนแล้วก็มาติดพันคนนี้ประมาณสักไม่เกินสามเดือนประมาณสองเดือนกว่าเกือบสามเดือนเนี่ย
แล้วก็ จะเอาผู้หญิงคนนี้ไปอยู่ด้วยมาตื้อเราหรือแล้วผู้หญิงคนนี้ก็ให้เบอร์โทรผู้หญิงอีกคนนึงว่า
ถ้าผู้ชายคนนี้มาโทรบอกด้วยนะว่าจะหลบเขาก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้เอาเงินเอาทองเขาไปเยอะแยะ
อ้าวถ้าให้เยอะแยะจริงอะผู้หญิงทำไมเขาไม่อยู่ด้วยล่ะเออคงจะพูดแต่ลมปาก
คล้ายแบบว่าอยากจะได้ตัวผู้หญิงมากกว่าแต่ผู้หญิงเขาไม่เอาด้วยไม่เล่นด้วย ผู้หญิงหาเงินก็รู้อยู่แล้วว่าเขาก็ต้องการเงิน
เรามาให้เขาเองเขาจะไม่ได้รักเล็กขโมยน้อยอะไรใช่ไหมแล้วแต่ผู้ชายก็มาปากใจอย่างเงี้ย
แล้วก็มาเล่นผู้หญิงอย่างนี้ก็ไม่รู้จะพูดไงนะ คิดว่า มันมันโหดเกินอะ ทำกับผู้หญิงอย่างนี้มันไม่ถูกอะ
เขาไม่รักก็ผู้หญิงคนอื่นมีเยอะแยะ ไม่ต้องมาฆ่าเขาก็ได้
ก็อย่างที่ชาวบ้านแถวนั้นบอกกับคุณศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
คนเป็นผู้ต้องหาก็จะกล่าวอ้างอะไรก็ได้เพราะว่าอีกฝ่ายเขาตายไปแล้วใช่ไหมครับ
จะไปตกลงสัญญิงสัญญาอะไรก็ไม่มีใครรู้แต่ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็เพราะว่าตัวเองเนี่ย
ซึ่งอายุห้าสิบเก้าแล้วในฮอมจินายะเนี่ย คือเป็นไปเพราะว่าตัณหาของตัวเองล้วน
นี่อายุห้าสิบเก้าแล้วเนี่ยชาวบ้านบอกว่าเนี่ยมาซื้อบริการเที่ยวหาผู้หญิงขายบริการทุกวัน
กลางวันเป็นรอปภกลางคืนขับแท็กซี่เนี่ยฮะแม่ค้าขายข้าวแกงคนหนึ่งนะครับ
อยู่ในซอยจุดเกิดเหตุบอกว่า ส่วนคนตายเนี่ยเธอเป็นคนที่จะพูดจาเสียงดังหน่อยนะ
ใครพูดอะไรไม่เข้าหูก็มักจะเสียงดังใส่ก็เคยเตือนอยู่ฮะเกี่ยวเรื่องอารมณ์
แต่สุดท้ายแล้วก็ถูกแทงเสียชีวิต
เวลาเขาคุยเขาเสียงดังพอเสียงดังเสร็จพอเขาแล้ว
ใครแหลมมาอย่างนี้เขาก็จะไม่ยอมอะไรอย่างนี้
เราเลยบอกว่าอย่าไปเยอะชั่วโมงนี้ตายได้ง่าย เราพูดอย่างนี้
เราก็พยายามเตือนเออจริงด้วยพี่อย่างนั้นอย่างนี้
เขาก็บอกว่าคนที่ตายมันอยู่ที่ปากเนอะ
บอกระวังคือเราไม่นี่หรอกแต่ว่าเราต้องระวังตัวเราเอง
เพราะว่าเกิดอะไรขึ้นมานี่เราเราปะทะก่อนนะ
อันไหนตัวเอาตัวเรารอดเรามันก็บอกว่าพี่ให้ข้อคิดดีอะไรอย่างเงี้ย
คือแบบว่าเวลาเราจะบอกว่า กับใครก็แล้วแต่ไม่ต้องไปสูงสิงดีที่สุด
ตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนานะฮะก็ถูกดำเนินคดีไป
ใช่ค่ะเพราะว่าข้ออ้างของในฮอมคนก่อเหตุมันฟังไม่ขึ้นจริงค่ะ
บอกว่าโอ้โหคบผู้หญิงมาสามคนถูกหลอกตลอดแต่ผู้หญิงคนนี้ที่หมายถึงผู้ตายอะ
หวังว่าจะฝากชีวิตไว้ฝากอนาคตไว้ในยามแก่เท่าเขามาหลอกอีกเลยโกรธ